มีเพจดังแชร์เป็นเหมือนกับแบบฟอร์มการกรอกข้อมูลของนักเรียน
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วเขาจะมีช่องให้กรอกเนี่ยค่ะ
มันจะมีคำถามที่นักเรียนจะต้องกรอกเนี่ยเป็นลักษณะข้อมูลส่วนตัวในเรื่องของไอทีต่าง
ผู้ปกครองก็เลยเอามาโพสต์เอาไว้ว่ามันต้องถามละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ความเป็นส่วนตัวของเด็กนักเรียนมันก็ต้องมีบ้างสิ
เข้าใจแหละว่าโรงเรียนอยากจะได้ข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างของนักเรียน
คนก็เลยวิจารณ์กันเยอะมากนะคะครับ
ดังที่มีการแชร์แบบฟอร์มของโรงเรียนนี้เขาติดแฮชแท็กเอาไว้ว่า
โรงเรียนชื่อดังย่านริมกก
คนก็เลยวิจารณ์กันเยอะและคนโพสต์เองก็บอกว่าโรงเรียนทำแบบนี้มันไม่โอเค
ผมเองก็เป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนนี้แต่ทำแบบนี้มันละเมิดสิทธิ์ส่วนบุคคล
มาขอรหัสผ่านแบบนี้ก็เลยอยากจะฝากถึงโรงเรียน
โทรศัพท์มือถืออันนี้ยอมรับได้แต่ขอรหัสผ่านมันยอมรับไม่ได้
ที่สำคัญอย่าค้นโทรศัพท์มือถือเด็กด้วยรบกวนทางโรงเรียนไตรตรองให้ดีกว่านี้
ทางโรงเรียนไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ควรอยู่บนพื้นฐานกฎหมายและสิทธิเสรีภาพของนักเรียนด้วย
ถ้าทางโรงเรียนรับทราบปัญหาขอให้แก้ไขปรับปรุงขอบคุณมากนะครับ
อย่างนี้ค่ะคนเห็นสิ่งที่โพสต์ไว้คนก็วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ
แต่ว่ามีคนไปคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะคะบอกว่าเท่าที่ทราบแบบฟอร์มนี้
ทางโรงเรียนยกเลิกไปก่อนที่นักเรียนจะได้กรอกแล้วนี่ค่ะ มีคนไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้
แสดงว่าอาจจะมีคนท้วงติงไปก่อนก็เลยยกเลิกไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่เขาเห็นอยู่ใช่ไหม ค่ะ
ดังนั้นคนโพสต์ต้นเรื่องก็เลยบอกว่าถ้ายกเลิกแบบฟอร์มนี้ไปแล้วก็ดี
แต่โรงเรียนไม่ควรออกเอกสารในลักษณะแบบนี้มันละเมิดสิทธิของเด็กนะคะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะ
มีสสพักเก้าไกลนะคะในวิโรจน์ลักษณะอดิศรก็แสดงความคิดเห็นเหมือน
กันว่าถ้าโรงเรียนจะล้วงข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนขนาดนี้
จะได้เปลี่ยนจากอาชีพครูเป็นอาชญากรที่สมบูรณ์แบบไปเลย
อันนี้ก็เชิงเสียดสีนิดหน่อยนะคะ

ก็มีรายงานข่าวว่าผู้บริหารของโรงเรียนเรียกประชุมนะคะถึงเรื่องนี้นะคะ
สำคัญมากนะคะทั่วโลกเขาให้ความสำคัญมากจริง
จะมาล้วงลูกเรื่องของรหัสผ่านแบบนี้ไม่ได้
คือช่วงนี้หลายโรงเรียนก็คือแต่ว่าเขาสำรวจกันมาหมดแล้วล่ะ
เขาก็กำลังจะสำรวจว่าเดี๋ยวเปิดเทอมใหม่เนี่ย
จะมีความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ในการจะเรียนออนไลน์มากน้อยขนาดไหน